คุณผู้ชมฮะตามหากันต่อนะฮะสำหรับสาวอบตสุราธานีที่หายตัวไปฮะ
ปรากฏเมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็เปิดปฏิบัติการ
ในการที่จะไปดูพื้นที่ที่ต้องสงสัยหน่อย
ว่าเกิดอะไรขึ้นและการหายตัวไปครั้งนี้จะคลี่คลายได้ยังไงนะฮะ
นี่นางสาวกวินาบุญเมษหรือว่าฝนอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อบตเพิ่มภูมิทรัพย์
อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานีนะฮะที่หายตัวไปหลายวันแล้ว
อดีตสามีก่อนหน้านั้นให้การบอกว่าพาเธอไปส่งที่หน้ามราชพัฒน์

แล้วก็อ้างว่าผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถเก๋งไปกับผู้หญิงอีกสองคน
หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยสิบกว่าวันแล้วนะครับ
ตำรวจกว่าร้อยนายรวมทั้งชาวบ้านและฝ่ายปกครอง
ออกค้นหาแบ่งเป็นสองจุดบริเวณสระน้ำหน้าบ้าน
ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่ามีเหมือนลอยลากอะไรลงไปในน้ำนะฮะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือสวนที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณเกือบสองกิโลนะครับ
จุดแรกมีการนำสุนัขตำรวจมาร่วมค้นหานะครับ
แล้วก็มีการนำนักประดาน้ำลงค้นหาในน้ำยังไม่พบอะไรนะฮะ
จุดที่สองเป็นสวนยางพาราและสวนทุเรียน
เนื้อที่ก็เยอะฮะ สามสิบสี่สิบ ไร่นะครับ
เจ้าหน้าที่นำสุนัขเคนายออกค้นหา
ยังไม่พบสิ่งผิดปกติเช่นเดียวกันนะครับ
ช่วงบ่ายนะฮะเจ้าหน้าที่แบ่งกำลังเป็นสามชุดชุดละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาย

จุดแรกก็คือในสวนหน้าบ้านยาวไปถึงริมเหวเลย
จุดที่สองในสวนยางพาราและสวนทุเรียนนะฮะ
จากริมถนนไปชนเนินเขา
เนื้อที่ตรงนี้กว้างใหญ่มาก ห้าสิบเจ็ด ไร่
แล้วก็จุดที่สามคือสวนทางไปน้ำตกเหมืองทวดนะฮะ
ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ก็ปูพรมเดินเท้าเอาสุนัขเคนายเข้า
ยังไม่เจอเบาะแสอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ขณะที่ตำรวจได้เชิญตัวอดีตสามีของ นางสาวฝน
ที่หายตัวไปไปสอบปากคำอีกครั้งนะครับ
และได้นำที่นอนที่อดีตสามีคนนี้

มาตรวจสอบดูซิที่นอนอันนี้ทำไมถึงเอาไปทิ้ง

เพื่อจะคลี่คลายคดีต่อไปนะฮะ